ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ขายความแปลกแถมยังขายดีดี

ซึ่งจะแปลกขนาดไหนเราไปหาน้องใบตองกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดง
เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวที่แปลกแหวกแนวมาก
และเป็นที่แรกที่เดียวในโลกด้วยนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวที่เป็นรสส้มตำก๋วยเตี๋ยวที่เป็นรสมะม่วง

เพราะว่าคนมาชิมแล้วก็มารีวิวกันเยอะมาก
กับร้านนี้เลยค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือนแพ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนแผ่สวนผักซอยห้า
ร้านนี้นะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีสไตล์แบบดั้งเดิม
แต่ผสมผสานกับยุคใหม่ได้อย่างลงตัว
กับเมนูพิษดารอาทิ
ก๋วยเตี๋ยวส้มตำก๋วยเตี๋ยวมะม่วง
ก๋วยเตี๋ยวหูหางหมูพะโลเครื่องเทศ
และพญาสุกรนอนในสวนภู
ชื่อแต่ละอย่างนะครับ
สุดแปลกแหวกแนวจริง
เอาเป็นว่าไปขายเคล็ดลับที่มาที่ไป
ของสูตรลับกับเจ้าของร้านสายฮาคนนี้พี่ตุ้ม

โอ้สวัสดีค่ะ ตายตายตาย ว้าวแสบตา
ตุ้มแนะนำหน่อยเมนูไหนขายดีสุด
ส่วนมากนะก็จะมีพวกเมนูพิษดารก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
เหมือนมาทานก๋วยเตี๋ยวแต่ได้กินส้มตำไปด้วย

ปีเข้าปีที่สิบหกหมาดเลย

แล้วทำไมต้องตั้งชื่อเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนแพร่
มีแพร่ลอยน้ำอันหนึ่งกับมีเรือนไทย

มาถึงร้านแล้วขอบุกไปดูหน่อยได้ไหมว่า
เคล็ดลับการทำเนี่ยอะไรต่างเหล่านี้

สบายสบายเดี๋ยวพี่จัดให้
ได้เวลาเปิดสูตรลับก๋วยเตี๋ยวหูหางหมูพะโล
เครื่องเทศของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนแพร่

หูหมูและหางหมูนำมาเผาไฟ
เพื่อให้เกิดกลิ่นที่หอมนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม
ส่วนเครื่องปรุงรสประกอบไปด้วย
ผงพะโลซีอิ๊วดำกระเทียมเกลือ
พริกไทยป่นน้ำตาลสายน้ำตาลปี๊บ

จากนั้นก็เริ่มเลยครับน้องใบตอง
คือตอนนี้เป็นขั้นตอนของการเอาเครื่องเทศลงไปผัด

ถ้าเกิดว่าต้มเลยเนี่ยมันจะความหอมมันจะไม่ออก
เวลาเราผัดเนี่ยความร้อนมันจะไล่ความหอม

อันนี้คือ อบเชยเหรออันนี้คือ อบเชย

ต่อไปก็เราก็มาใส่ผงพะโล้กัน

อ่าใส่ไปอย่างนี้แหละ

เห็นไหมเราก็เอานี่ใส่ไปเลย

อันนี้ที่เขาใส่ไว้เพื่อไม่ให้น้ำตาลปี๊บมันติด

ทีนี้เราก็ใส่คาไว้ดับกลิ่นคาวเกลือเกลืออย่าลืม
เกลือเอาละเจ๋งมาก เพื่อ เพื่อจะไปตุ๋นนี่คือ หางหมูหางหมูเขาเรียกดอกพิกุลตุ๋นเครื่องเทศ นี่ อันนี้ หาง
มีทั้งส่วนหางและก็ ส่วนหูเราไม่ใช้ส่วนอื่นหรอกค่ะ หู เพราะว่าอันเนี้ยเท่ากับว่าลูกค้าเขาจะชอบ

สิบหกกิโล โอ้
ใช้เวลาต้มประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
อันนี้มันเหมือนถูกเผาก่อน
ใช่เราต้องเผาก่อนเผาเพื่อให้มีมันมีกลิ่นหอมไง

มาถึงขั้นตอนนี้ก็ต้องปล่อยทิ้งไว้ถึงสองชั่วโมงด้วยกัน
ถึงจะได้หูหมูและหางหมูที่เปื่อยและนุ่มนุ่ม
น่ารับประทานแบบนี้นี่แหละครับ

กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวหูหมูหางหมู
เมนูประจำร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนแผ่
และนอกจากนี้ยังมีเมนูแปลกอีกเพียบเลยล่ะครับ
ดูสิว่าแต่ละชามเนี่ยเขาทำกันยังไง
มาถึงเมนูที่ต้องสั่งเลยของร้าน

ก่อนก๋วยเตี๋ยวมาผสมกับส้มตำลองทำได้ไหมหนูอยากเห็น ทำพร้อมกัน เลยมา แล้วเราต้องใส่เส้นด้วยเหรอยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วใส่อะไรอีก ไม่ต้องลองทำกันจริงๆเลยทำมาเลยมา ต้องใช้เส้นหมี่ ก็จะมาใส่พวกเครื่องมะละกอ เครื่องส้มตำนั่นแหละเราก็ใส่ถั่วฝักยาวมะเขือ เทศมันก็ออกมาเป็นก๋วยเตี๋ยวแต่รสชาติออกเป็นส้มตำเลยไงใส่ หมูลูกชิ้นหมูลูกชิ้นหมูแล้วก็ลูก ชิ้นปลาลงไปที่ขาดไม่ได้เลย คือ มะนาวเราก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวส้ม อ๋อเครื่องส้มตำ ถั่วฝักยาวมะเขือเทศ โอเค ลูก ชิ้นหมู ค่ะ มะนาว
มันช่างน่ากินจริงเลยนะครับเนี่ย

ที่ขายดีไม่แพ้กันนั่นก็คือ

ที่พี่ตุ้มพร้อมจะเผยเคล็ดลับให้ดูกัน

เพราะว่าทำมันมาสุกหมดแล้วถูกไหม

ม่วงน้ำจ้ะ น้ำดอกไม้ ใส่เหมือนเดิมเลยทุกอย่างทำเหมือนเดิมแต่ว่ารสชาติมันจะออกมาคนละแบบนะ

อันนี้หูหนูนะเราก็เอาแคบหมูใส่ไปด้วย

อันนี้ก็คือเมนูก๋วยเตี๋ยวมะม่วง
ได้เวลาที่เราจะให้น้องใบตอง
ลิ้มลองรสชาติความแปลกใหม่ของก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
และก๋วยเตี๋ยวมะม่วงกันแล้วล่ะครับ
มาดูซิว่าจะเด็ดขนาดไหนคุณผู้ชม
เมนูมีตั้งแต่หมูน้ำใสน้ำตกต้มยำเย็นตะโฟ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น

เมนูพิษดารก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
มหัศจรรย์และก๋วยเตี๋ยวมะม่วง
แปลกพญาสุกรนอนสวนภูเจ๋งพระถังทำจัง
กับดอกพิกุลเอ้าตุ๋นเครื่องเทศ
กินแล้วแข็งก็แรงทั้งปี

อืมโอ้โหเต็มปากเต็มคำ

ความกรุบกรอบของเส้นมะละกอกับถั่วฝักยาวอะ

แต่มันมีเส้นหมี่กับหมู

โอเคมาถึงก๋วยเตี๋ยวมะม่วง

จินตนาการเหมือนเรากินยำมะม่วงอะ

แต่อันนี้มันมีเส้นมีเครื่องหมู
มีหลายอย่างเอามาให้ให้ลอง

พัดพระถังทำจังกระดอกพิกุลตุ๋นเครื่องเทศ
อืม

แล้วก็กรึบแบบมันเคี้ยวง่าย

เหนือจากสามเมนูนี้ยังไม่หมดแค่นี้

เดี๋ยวเรียกสก๊อยกับโคโยตี้มาเลยน้อง

สก๊อยมันชอบแว้นมอเตอร์ไซค์ตากแดดไหม

มันก็เลยกลายเป็นหมูดำไงคุโรบูตา

ตี้ชื่อก็บอกแล้วคือเนื้อโคขุนลิฟต์อาย

เมื่อกี้ใครแห่ขันหมากอะไรมาแถวนี้บ้าง

เลยอยากให้ลูกค้าได้สนุกกับการสั่งอาหาร
สิบซุ้มสิบเสียงดนตรีกันไปเลยครับ
แต่เห็นพี่ตุ้มร่าเริงอารมณ์ดีแบบนี้เนี่ย
อดีตเคยเจอกับอุบัติเหตุหนัก
จนหมอบอกว่าไม่รอดแล้วล่ะครับ
เกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย
คือตอนนั้นเป็นอะไรเกิดอุบัติเหตุอะค่ะพี่เบน

ตอนนี้พี่ตุ้มเกิดอุบัติเหตุ
ชนแล้วพลิกคว่ำสามตลบ

มันตามพี่หล่นลงไปข้างคลองชนประธาน

ทับทับพี่จนพี่แบบ

มืดมืดมืดแล้วมันก็ดับ
ช่วงที่มันดับไปนานหรือไม่นานพี่ไม่รู้

มีคนมายกแล้วพี่ก็ โอ้ยเอาช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยไงพี่จับ

พักเดียวโรงพยาบาลมามันก็มาเสียบพี่ ปุ๊บปั๊บมันก็ล็อกหัวกบาลล็อกตัวล็อกนู่นมันก็ไป อ่า หมอก็ประมาณ เจ็ดแปดคน หมอลุมดูกันเจ็ดแปดคนเลยเหรอ มีหม
เฉพาะทางหมอหมอกระดูกคอหมอสมองหมอ หมอ หลอดอาหารหมอ คือมันแหลกอะมันเหมือนมัน แตกอะไร อย่างเงี้ยโอ้เยอะแยะ หมดเลยเอาเป็นว่ารวมหมดเลย มันเละ ตรงเป๊ะเลยมันทับทับพี่ ก็เอาเป็นว่ารอยลูกล้อเราเป็นทางไปเงี้ย เป็นรอยลูกล้อเลยก็ถ่ายรูปไว้ให้ดูใช่หมอที่นั่นบอกว่าไม่รอด ข้างในคือแตกหมดเลย เป็นรอยลูกล้อ
คืออาการตอนที่พี่เบนเห็นอะเป็นโอ้ยมันท่าทางคือมันเหมือน
รอด กระอักเลือดออกมาหมดแล้วแล้วก็เหมือนกับเขานอนรอเรา นอนรอ
สื่อสารกันได้ พี่ตุ้ม ได้ หมดแต่ว่าตามันแบบปิด

แล้วระหว่างสามเดือนนี้เขาก็เหมือนกับว่าทำอะไรไม่ได้เลย
เขาก็คิดที่อยากจะเปลี่ยนอาชีพเป็นแบบว่าหันมาลองขายก๋วยเตี๋ยวดูไหม
เพราะว่าแต่เดิมตอนเด็กแม่พ่อแม่เขาเคยขายอยู่

ทำให้พี่ตุ้มไม่สามารถออกไปทำงานนอกบ้านได้เหมือนเคย
เลยต้องตัดสินใจมาขายก๋วยเตี๋ยว
โดยเอาสูตรจากรุ่นคุณพ่อมาสารต่อ
แต่ด้วยแนวคิดสมัยใหม่ของพี่ตุ้ม
เลยอยากทำร้านก๋วยเตี๋ยวให้เป็นตลาดน้ำ

พี่ไม่ได้ทำเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนแพร่นะตอนแรก

จริงไหมปิดสามวันเปิดปุ๊บปิดปั๊บ
คนมันเยอะมากเปิดพี่เปิดสามวันพี่เลิก
แล้วพี่ก็เดินบอกโต๊ะนะว่าเฮ้ยเลิกแล้วร้านไม่ขายแล้วนะ

ทั้งเรื่องการบริหารและการจัดการ
เลยทำให้กิจการและธุรกิจล้มไม่เป็นท่า
แต่ก็ยังกัดฟันลุกขึ้นสู้ต่อ

เปิดต่ออีกหน่อยแล้วกันนะ ขอลองขอลอง ประมาณสักเจ็ดถึงสิบวันได้มั้ง ขอลองเขาขอลอง
ก็น็อกตรงโรงพยาบาล แล้วพี่ก็เลยไปล้ม
ป้ายเลยล้มป้ายปากซอยแล้วล้มทิ้งเลย เอาออกเลย กูไม่เอาละ อืม เอาออกแล้ว เทศกิจไม่ต้องเอาออกให้ละ ฉันเอาออกเอง ก็คือปัญหาหลักๆ มันอาจจะเป็นที่การบริหารจัดการ

เราเลิกจากตลาดน้ำแต่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวธรรมดาธรรมดาดีกว่า

คิดคิดก่อนชื่อร้านจะชื่ออะไรดี
พี่ก็เลยตั้งเป็นทำแพร่อันนี้กูมีเรือนไทยเลยว่ะ
กูต้องทำแพร่ให้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนแพร่
อ๋อก็เลยออกมาเป็นชื่อร้าน
ตัดสินใจยกจากน้ำขึ้นบก

รู้ไหมที่พี่ขายเพราะคนมาทุกวันเลยเริ่มขายใหม่
ตอนที่พี่เริ่มเลยนะก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใส

ปรับมาเป็นน้ำตกต้มยำและน้ำใสแล้วแล้ว

ช่วงอีกประมาณสักหนึ่งเกือบหนึ่งปีใช่ไหม ปี
หนึ่งปีหนึ่งปีก็มีสื่อเข้ามาเริ่มจะนั่นสื่อเข้ามาเขาบอกว่า
ค่ะมีอะไรอะไรพี่ก็เลยค่อยค่อยทำมาเรื่อยเลยค่ะ
เพราะการนำเอาบทเรียนของทั้งสองครั้ง
มาพัฒนาและปรับตัวทางธุรกิจ
รวมทั้งความขยันอดทนของทั้งพี่ตุ้มและพี่เบน
จึงทำให้เกิดเป็นความสำเร็จในวันนี้นั่นเองล่ะครับ
คุยกันเรื่องเส้นทางอาชีพของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนแพรกันไปแล้ว
ต่อไปเรามาคุยเรื่องเส้นทางชีวิตคู่
ของพี่ตุ้มและพี่เบนกันดีกว่าครับ
ทราบมาว่าอดีตเนี่ยเจ้าชู้ตัวพ่อเลยใช่ไหมล่ะครับ

กันแบบว่าผ่านอุปสรรคต่างมาแล้ว
อีกหนึ่งอุปสรรคชีวิตเลยก็คือ

ก็มีครั้งใหญ่ก็จับได้

พี่เบนมีวิธีสังเกตตอนแฟนนอกใจยังไง?
ขับรถไปเช้ามาเนี่ยเขาบอกเขาออกไปเล่นเครื่องบินใช่ไหม

ว่ามันมีผมไหมมันมีผมไหม

แล้วมันมีเกรถเนี่ยมันไปกี่กิโล
สังเกตว่าท่านเอาตั๋วกลับบ้านหรือเปล่า

ดมตัวมีกลิ่นน้ำมันเครื่องบินไหมโอ้โห

เวลาแบบเราถามไปแล้วหรือเราได้ยินข่าวหรืออะไรแบบนี้มา
ใช้วิธีว่าเป็นนิ่งเป็นเงียบเป็นไม่พูด

มันมีแบบจุดไหนที่ทำให้เราแบบเหมือนจะจับได้ไหมคะ?
ก็มันก็มีมีคนบอกเราว่า
เขาอะพาผู้หญิงเข้าโรงแรม

มาถามเขาเขาบอกว่าไม่จริงไม่จริงยังไงก็ไม่จริง

ตอนหลังเขาก็เหมือนกับยอมรับ
แต่เขาบอกเขาไม่มีอะไรพาไปแล้วก็ไม่มีอะไร

เรามีคัญญานะ

แล้วก็พี่ตุ้มก็รู้ว่า

ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาใช่ไหมผ่านอะไรกันมา
ร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรกันมาต้องหลายปี ใช่ไหมล่ะแล้ว
เขาก็ยังอยู่กับเรา ทุกวันนี้ใครเก็บเงินคะ

แน่มันก็ต้องแน่นอนเขาบอกว่า เงิน ให้เมีย เก็บใช่พี่พี่ไม่ เคย ถามถาม

เป็นคู่ที่ฟังมาแล้วเนี่ยร่วมทุกข์ร่วมสุขผ่านอะไรกันมาเยอะมาก
เคล็ดลับในการแบบใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันยังไงบ้างค่ะ
ลูกไง คงไม่มีลูกอยู่ไม่มีลูกคงจะ ปวดหัวกันไปแล้ว

ใช่แต่มันไม่ค่อยพูดเนี่ยน่ากลัว
เรื่องของเคล็ดลับในการอยู่กันเป็นครอบครัวก็คือใจเย็นมีอะไรก็ค่อยคุยกัน
ฝากร้านหน่อยว่าร้านเราอยู่ตรงไหนเปิดวันไหนกี่โมงค่ะ
ได้ชื่อร้านก๋วเตี๋ยวเรือนแพรนะอยู่ถนนสวนผักซอยสวนผักห้าสิบติดด้านถนนกาญจนาเลย
เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งเช้าถึงสี่โมงเย็นเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะ
เมนูเยอะแยะมากมายแล้วบอกเลยว่าเมนูที่แบบแปลกแหวกอร่อยจริงไม่เหมือนใคร
วันนี้ขอบคุณพี่เบนกับพี่ตุ้มมากนะคะ